คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิจฉาชีพค่ะคุณ ผู้ชมระวังกันนะ เพราะว่าคราวนี้มีการปลอมคือแฮ็กไลน์ครับ
แฮ็กไลน์เสร็จเนี่ยไปยืมตังค์คนอื่นอุ้ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยนะคะเขาก็สูญเงินไป สองหมื่น กว่าบาทไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะ ครับ
โดยผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็มาร้องกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยผู้เสียหายเนี่ยคือนายณัฐวุฒิสิงห์ปรีชาคนนี้เป็นหัวหน้าช่างสุขาภิบาลเทศบาลตำบลหัวทะเลที่อำเภอเมืองนครราชสีมา
ก็มาร้องกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเนี่ยผมอะโดนมิจฉาชีพแฮ็กไลน์ตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ถามว่าไหนอาการมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิคะคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิบอกว่าผมเข้าไปใช้ไลน์ไม่ได้แล้วก็พอผมรู้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆผมเนี่ยมาบอกผมว่ามิจฉาชีพเนี่ยนะเอาไลน์ปลอมอะใช้ชื่อว่าณัฐวุฒิสิงห์อ้างว่าเป็นไลน์ของตัวคุณณัฐวุฒิจริงๆเนี่ยนะหลอกไปยืมเงินเพื่อนสนิทหลอกไปยืมเงินเพื่อนร่วมงาน
คือมีสลิปการโอนเงิน มีทั้งหมด หก รายค่ะ ก็พามาแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมา
แจ้งความเอาไว้เมื่อวานนะคะ
แล้วก็ให้ธนาคารอายัดเงินในบัญชีธนาคารปลายทางด้วย
ทีนี้จากการตรวจสอบเลขบัญชีธนาคารปรากฏว่าปลายทางอยู่ที่สมุทรสาคร
สมุทรสงครามแล้วก็นราธิวาส
เอาฟังผู้เสียหายที่โดนแฮ็กไลน์แล้วก็เอาไปหลอกยืมเงินคนอื่นค่ะ หนึ่งวันนะมันได้เป็นก็โดนแฮ็กครับแฮ็กเมื่อคืนเมื่อคืน ก่อนก่อนเมื่อคืนเนี่ย หนึ่งวันนะมันได้เป็นวันเสาร์
ไลน์ผมเป็นจอดำหมดเลย พอจอดำหมดเลยปุ๊บพอไปเป็นวันอาทิตย์ พอเป็นวันอาทิตย์เนี่ยเริ่มประมาณสี่ทุ่มเนี่ยจะมีไลน์โทรมาไลน์มายืมเงินจากแฟนผมก่อนแฟนผมดูไม่ใช่ปุ๊บต่อไปก็เริ่มส่งไปข้างบ้านข้างบ้าน ข้างบ้านผมที่ที่เป็นเพื่อนกันนะฮะ ครับแล้วตอนนี้ก็มีคนไป ครับ

ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกมูลค่าความเสียหายรวมแล้วประมาณสองหมื่น
แต่ทีนี้ทางด้านคุณนัทธวุฒิเขาก็บอกนะ
เวลาที่มันมีเรื่องแบบนี้เรื่องเกี่ยวกับการยืมเงินมา
นะยกหูโทรศัพท์โทรหาเลยขอฟังเสียงปลายสายเลยว่าเอ้ย
มีการขอยืมเงินจริงใช่ไหมเนี่ยแล้วคุณนัทธวุฒิบอก
ว่าผมอะนะดูข่าวมาตลอดเลยเรื่องเกี่ยวกับการเนี่ยหลอกยืม
เงินแบบนี้แต่ผมไม่คิดว่าจะเจอกับตัวผมเองแล้วผมก็
อยากขอโทษคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานผมเพื่อนสนิทผมทุกคนที่
หลงเชื่อแล้วก็โอนตังไปให้แล้วด้วยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ดำเนินคดีกับมิจฉาชีพพวกนี้นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคนที่
โอนตังไปให้แล้วอย่างคุณพิมพากาสว่างพักเป็นเจ้าหน้าที่
งานทะเบียนราชเพื่อนร่วมงานของคุณณัฐวุฒิเนี่ยนะก็บอกว่า
เนี่ยตัวคุณพิมพากาแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยได้รับข้อความเหมือน
กันยังรู้สึกแปลกใจอยู่เลยว่าเอ๊ะปกตินัทธวุฒิเขาไม่ยืม
ตังค์แบบไม่ยืมตังค์เพื่อนแบบนี้นะ เลยโทรศัพท์หาเลยโทรศัพท์ ครับ
หาณัฐวุฒิ ใช่ ตกลงว่า เออมันต้องทำอย่างนี้แหละคุณมันต้อง รีเช็ค
เนี่ยจะขอยืมตังค์สามพันเหรอเท่านั้นแหละค่ะถึงเพิ่งรู้
ว่าโดนแฮ็กไลน์แต่เพื่อนคนอื่นๆไม่ได้โทรศัพท์หาไงก็เลย
มีการโอนเงินไปให้เดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนร่วมงานหน่อยนะคะ
ตอนนี้มีเงินในบัญชีโอนได้ก่อนไหมสามพัน พอดีมีเรื่องด่วนจะให้โอนไปใช้บัญชี
นี้ให้ก่อนชื่อไลน์ของพี่หนุ่มมีหลายคนอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ารู้ทันอีกคนนึงก็รู้ทันนะคุณสืบสกุล
เพราะว่าเขารีบกระจายข่าวกันในหมู่เพื่อนไง
แล้วก็เลยไม่ยอมโอนเงินไปให้มิจฉาชีพ
แถมยังพิมพ์ข้อความไปด่าอีก
แต่พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะเวลาถ้าผู้เสียหายเริ่มรู้ตัวนะ
แล้วก็ผู้เสียหายเริ่มจะล่อซื้อล่อจับ

ก็แบบหลบออกจากไลน์เลยลบไลน์ทิ้งเลยอะไรเนี่ยนะฮะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวให้ได้นะคะ